ผ่านไปแล้วในศึกแรกกับคำถามหวานหวานกวนกวน

ที่จะต้องมาฉายเดี่ยวในศึกที่สองกันแล้วล่ะครับ

ตอนนี้เนี่ยเราจะให้สลับหน้าที่กันระหว่างฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับ
มาดูกันว่าแต่ละคนนั้นจะเข้าใจถึงบทบาทของอีกฝั่งหนึ่งมากขึ้นแค่ไหน
ปกติแล้วงานบ้านเปิ้ลสามารถทำได้ไหม

กีต้านี่เขาได้หมด

เน้นงานผู้ชายเน้นงานผู้ชาย

ยางอะไหล่อยู่ไหนดีกว่า ยางอะไหล่อยู่ไหน

ใครเป็นคนที่มีความเป็นเจ้าระเบียบมากกว่ากันที่บ้าน

ไม่เจอ แล้วกีตาร์ล่ะครับ ต้าค่ะเป็นคนเจ้าระเบียบค่ะ

แต่ก็จะแบบใช้ถ่ายโทรศัพท์ไว้

ของฝั่งต้าคุณเตอร์จะเป็นคนทำอาหาร

แปลว่าคุณทำอาหารไม่ได้เลยคุณเปิ้ล

แต่ว่าตอนนี้เขาจะมาฝึกทำอาหารไทย

อุ้ยตายแล้วเป็นสามีที่ดีนะเนี่ยทำอาหารให้ภรรยา
เลียง แกงเลียง แกงเลียง ใส่หัวปี
ใส่หัวปี เริ่มฝึกทำ

ธอสลับหน้าที่ทำภารกิจให้เข้าใจหัว
ในรอบนี้จะเป็นทีมของฝ่ายหญิงกับเรื่องแมนๆกับเกมเก็บใจไว้ในลิ้นชัก
ฝ่ายหญิงของทั้งสองคู่จะต้องใช้เครื่องมือช่างอย่างประแจ
ปลดสลักน็อตในแต่ละชั้นเพื่อให้หัวใจตกลงมาถึงชั้นล่างสุด
ฝ่ายหญิงคู่ใดทำได้เร็วที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะรับไปเลยสองหัวใจ
เราจะมีการแข่งขันพร้อมกันนะครับเริ่มพร้อมกันนะครับ
เราจะมีเครื่องมือช่างนะครับเคยใช้ไหมครับเครื่องมือแบบนี้

ใช้ค่ะต่อของเล่นให้ลูก
โอ้โหใช่ มันต้องมีของเล่นให้ลูกนะฮะ มันต้อง

หยิบถ่านแล้วถ่านมาใส่เฉย

และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องลงมือกันแล้วล่ะครับ

ยกบางนิด

ไม่ต้องหมุนยกแบบนี้

ยกกลับขึ้นอย่างนี้กลับกลับกลับแล้วก็ลงแค่นี้เองเออ

ด้านคุณเตอร์ได้ทีก็ใส่ใหญ่เลยนะครับ

ไม่ใช่อันนั้นหมุนแน่นขึ้นเออใช่
ลงมาสอง
คุณนิวกับคุณเปิ้ลก็ค่อยสอนกันล่ะครับ

เออ อะไร เฮ้ย

อ้าวตอนนี้ต่างฝ่ายก็เริ่มใช้มือกันแพ้แล้วล่ะครับ
ตายเลย

อุปกรณ์ที่เราอุตส่าห์เตรียมไว้ให้นะครับ
จากที่มันประกอบกัน สามสี่ อย่างแบบนี้นะฮะ

กมนี้ยากตรงไหนจ้า ยาก ยากตรงทำไม่เป็นเนี่ย ยากตรงใช้อุปกรณ์ ยากตรงทำไม่เป็น ยากตรงสามีนี่แหละค่ะ หนูเอาเข้าไปถูกไม่ใช่ล็อกตรงนี้ก่อนเอาไปเป็นล็อกไป ทำไมสามีให้ทำอะไร
เป็นไงครับภรรยาของคุณทำได้เร็วดีใจไหมครับ
เร็วครับแต่ไม่ใช้อะไรเลยไงใช้เนี่ย

เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยจะได้ภาพในทีวีออกอย่างนี้เลยนะ ไม่
ถอดออกหมดเหลืออยู่แค่นี้อันเดียวอะ

ไม่ของมันชิ้นเล็กๆเลย

กีต้าเนี่ยเขาประกอบของเล่นให้กับลูก

ไม่ ไม่จริงแล้วตอบเป็นตอบหอยลูกเป็น
แต่อยากจะให้ลูกรู้ไว้ว่าความพยายามของแม่
กว่าจะได้ทำให้ของเล่นรูปเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย

แม่ก่อนรักแม่ไหมอะไรประมาณนี้แม่ทำงานให้ลูกเหนื่อยนะ

ฝั่งหนูเป็นฝั่งทำลายไง อ๋ออันนี้

มีสิทธิ์ที่จะเสมอกันนะครับคุณผู้ชมครับ

ช่วงหน้าสามีจะมาแก้มือนะครับแล้วมาลุ้นกันถึงสามหัวใจ
ดูซิว่าพวกคุณจะทำได้หรือไม่
บอกเลยว่างานหนักแน่

เดี๋ยวเรากลับมาสนุกกันต่อสักครู่เดียวครับ

ก็เป็นคุณเปิ้ลนางร้ายหน้าสวย

ก็ต้องมาวัดกันในศึกแห่งศักดิ์ศรีของชายหนุ่มกัน